มาดูเหตุระทึกเกิดขึ้นที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ
แม่ค้าขายถั่วต้มมันต้ม
หลบได้ทันนี่ค่ะคุณ
เสาไฟฟ้าแรงสูงอยู่มันก็หักโค้นลงมา

แล้วแม่ค้าที่เขาขายถั่วต้ม
เขาขายของอยู่บริเวณนั้นพอดี

คันคุณเห็นไหมสายมันเยอะมากค่ะ
สายเคเบิ้ลสายไฟฟ้า
มันพาดลงมากลางถนนแบบนี้

ตอนที่มันเกิดเหตุไม่มีรถสัญจรผ่านไปมา

ว่าถ้ามีมอเตอร์ไซค์ขี่มาด้วยความเร็ว
แล้วเนี่ยมาชนเข้ากับเนี่ยมันอาจจะเกี่ยวล้มได้นะ
เกี่ยวพันคอถูกไฟฟ้าช็อตเกิดอุบัติเหตุ

ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวบอกสาเหตุค่ะ

ศรีพรสวรรค์ตำบลสวนใหญ่อำเภอเมืองนนทบุรีนะคะ
ตำรวจพร้อมเจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวงเขตนนทบุรี
ก็เข้าตรวจสอบไปพบนี่แหละค่ะ
เสาไฟฟ้าแรงสูงหักโค้นลงมา
สายไฟฟ้ามันไปพาดอยู่กับพื้นถนน
ส่วนที่โคนโคนเสาไฟฟ้าไปตรวจสอบเพิ่มเติม
ไปพบร่องรอยการแตกหักแต่ว่าเคราะห์ดี
อย่างที่บอกไปตอนนั้นไม่มีรถสัญจรผ่านไปมา
แล้วแม่ค้าขายถั่วต้มมันต้มที่บอกว่าเกือบหวิดสิ้นชื่อ

นั่งอยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อใกล้จุดเกิดเหตุ
พี่แกเข็นรถหลบได้ทัน
เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าต้องมีการปิดถนน
ห้ามรถสัญจรเกรงว่าเดี๋ยวจะได้รับอันตราย
แล้วเรียกเจ้าหน้าที่มาซ่อมแซมนะคะ
คุณวีรพฤษอินสว่างช่างเทคนิคสายอากาศ
การไฟฟ้านครหลวงเขตนนทบุรีบอกว่า

สาเหตุคาดว่าน่าจะมาจากกระแสลมที่มันพัดแรง
ประกอบกับเสาไฟฟ้าสายเคเบิ้ลเนี่ย
มันมากมันมากปุ๊บมันรับน้ำหนักไม่ไหว

ใช่เสามันก็เลยเอ็นล้มมาแบบนี้นะคะ
แต่ว่าก็ต้องตรวจสอบนะ
นี่มันเป็นเรื่องความเป็นความตายของคนนะคะ
ใช่ค่ะดูแลให้หน่อยแล้วกันนะคะ ใช่ค่ะ